ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะฮะ

แล้วมันก็มีให้เห็นเป็นอุทาหรณ์ทุกวันเลยนะคะ

ไปดูสี่แยกหนึ่งนะครับแยกไฟแดงแถวถนนเจริญกรุงนะครับท่านผู้ชมครับ
รถเขาก็ติดไฟแดงกันอยู่นี่แหละ พอไฟเขียวก็ขึ้นไปนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งฝ่าไฟแดงมาอีกแล้วฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่ครับ อืม คันนั้นนะฮะทางขวามืออะคันสีดำอะ

ใช่ค่ะดังนั้นหมายความว่าฝั่งนั้นต้องแดงแล้วนะคะ

นี่กล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยฮะเขาก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วข้างหน้ารถเก่งคันสีขาวก็จะเป็นจักรยานยนต์

เห็นไหมไฟเขียวปุ๊บเขาก็ออกกัน

ซึ่งการที่ทางนี้ไฟเขียวเนี่ยนั่นหมายความว่าทางนั้นก็ต้องแดงแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ถนนแถวนี้เนี่ยจริงแล้วก็ไม่ได้ขับกันเร็วมากเพราะไฟแดงเยอะ

ใช่เป็นสี่แยกไฟแดงถนนเจริญกรุงนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณห้าโมงเย็นยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
ช่วงเวลาโอ้โหกำลังรถเยอะ อืม
กำลังรถเยอะแบบนี้พี่ก็ยังมาแบบนี้เลยนะฮะ
ก็โดนจักรยานยนต์ไปนะครับทุกผู้ชมครับจักรยานยนต์เนี่ย
สามสี่คันนะครับถูกเฉียวชนจนล้มนะครับ
มีอยู่คันนึงนี่จะหนักสุดนะฮะเป็นคันที่โดนเป็นคันที่สองนะครับ
เพราะว่าถูกชนเข้าเต็มคันเลยนะครับรถเก่งเนี่ยไปหยุดอยู่อีกฝั่งของถนนนะฮะ
แต่ว่าจังหวะของกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยมันตัดไปตรงเนี้ยนะครับ
ตรงที่ชนกันนะฮะก็เอามาเตือนใจเตือนภัยกันนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คุณไม่ค่อยเจ็บหรอกคนฝ่าไฟแดงอะใช่ไหม
ไปชนจักรยานยนต์เนี่ยตัวคุณอยู่บนรถเก่งไม่เป็นไรเนี่ย
ใช่แต่รถจักรยานยนต์เขาโอ้โหตกลงมาทีเนี่ยนะคะ